เราไปเที่ยวแล้วได้เจอบรรยากาศดีเราอาจจะอิ่มอกอิ่มใจแทนก็ได้คุณผู้ชม
พาไปถ้ำพาคุณทั้งสองไปถ้ำพาคุณผู้ชมไปถ้ำที่จังหวัดสงขลา
แนะนำกันเลยมีหลายที่หลายแห่งที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะคะ

มีการสำรวจถ้ำนะคะในเขาจังโหลนที่บ้านจังโหลนหมู่สิบเอ็ดตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะ
ปรากฏว่ามีถ้ำไม่ต่ำกว่าสิบถ้ำนะคะที่ภายในนั้นมีลานกว้างค่ะ
แล้วก็มีความสวยงามตามธรรมชาติก็คือมีหินงอกหินย้อยค่ะ
ถ้ำนี้มีอายุนานนับหลายร้อยปีนะคะคุณผู้ชม
สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปเที่ยวที่เขาจังโหลนนะคะทั้งตอนขาขึ้นแล้วก็ตอนขากลับเนี่ย
มีอย่างหนึ่งที่ต้องมาทำคือกราบไหว้สมเด็จเจ้าจังโหลนนะคะ
ด้านทางด้านคุณอนุหนูราชผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับหน่วยงาน
ทั้งกลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาเขาจังหลนก็เลยพาสื่อพาเข้าไปเที่ยวภายในถ้ำแห่งนี้
ไปดูกันที่แรกก่อนเลยนะคะสำหรับถ้ำที่หนึ่ง
ชาวบ้านเรียกกันว่าถ้ำสะท้อนค่ะหมายถึงว่าแสงแดดเนี่ยสามารถส่องลอดเข้ามาภายในถ้ำได้
ก็เลยมองเห็นความสวยงามของหินงอกหิน

ส่วนถ้ำที่สองค่ะคุณผู้ชมคือถ้ำท้ายช้าง
ถ้ำท้ายช้างนี่มองดูมันคล้ายบ้านท้ายช้าง
ลักษณะก็จะเป็นหินงอกหินย้อยแบบโครงช้างนะคะ
เห็นช่วงท้ายของช้างอยู่ซึ่งสวยงามมาก
เวลาแสงส่องลงมาก็ยิ่งจะงดงามมากขึ้นด้วยเหมือนกันนะ

ไปดูถ้ำที่สามค่ะก็คือถ้ำประตูชัย
เป็นถ้ำที่สามารถเดินลอดทะลุไปได้กว่าสิบถ้ำในเขาจังโหลนนี่แหละค่ะ
เห็นแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมทางกลุ่มเองก็เลย
ดำเนินการพัฒนาเพื่อที่จะให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปด้วย
อันนี้นำมาฝากกันเป็นน้ำจิ้มก่อน
ใครอยากจะไปพิสูจน์ความสวยงามตามธรรมชาติของหินงอกหินย้อย
ก็ไปกันได้เลยนะที่ถ้ำเขาจังหลน
ตำบลคูหาใต้อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะคะ

ใช่ตอนนี้เนี่ยทางกลุ่มอนุรักษ์เขาก็เลยจัดชุดรักษาความปลอดภัย
เจ้าหน้าที่ต่างคอยดูแลอำนวยความสะดวก

แล้วก็ที่สำคัญไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันดูแลอนุรักษ์สภาพ
สิ่งแวดล้อมด้วยอย่าไปทำลายอย่าไปเก็บอะไรมา
ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก็พอแล้วนะคะ ดีครับค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ